ส่วนคดีอุกอาจค่ะยิงหนุ่มสาวที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
วันนี้ครอบครัวของนายอนันตชัยจริตรำหรือฟอส
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นได้ทำพิธีชาปนกิจศพแล้ว
ด้านตำรวจภูทรนาจอมเทียนค่ะนำหนึ่งในสามผู้ต้องหาจ้าง
รับจ้างเสียอ้วนให้คอยรายงานความเคลื่อนไหวนี้ไปชี้จุด
ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกยิงเสียชีวิตด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
นายสายันศรีสุขผู้ต้องหาคดีร่วมกันยิงหนุ่มสาวเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์
ถูกตำรวจภูทรนาจอมเทียนนำตัวไปชี้จุดต่าง
ที่ผู้ตายไปท่องเที่ยวในพัทยาและสัตหีบทั้งหมดหกจุด
จุดแรกบริเวณลงจากรถตู้โดยสารแยกพัทยาใต้

นายอนันตชัยจริตรำหรือฟอส

เป็นจุดที่ทุกคนไปเดินเล่น ส่วนจุดที่สี่คือตลาดน้ำสี่ภาค
จากนั้นจุดที่ห้าผู้ตายได้ไปเที่ยวต่อที่สวนนงนุษย์
ก่อนที่จะไปจุดสุดท้ายคือเขาชีจันทร์เป็นจุดที่หก
โดยทั้งหกจุดนายสายันได้รายงานความเคลื่อนไหวให้เสียอ้วนทราบทุกจุด
ก่อนทั้งสองคนจะถูกยิง ด้านพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่ายืนยันไม่ใช่การยิงผิดตัว
ส่วนกรณีที่พบรถกระบะของเสียอ้วนจอดอยู่ข้างทางในอำเภอเมืองสระแก้ว
จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้งว่ามีความเกี่ยวยงกับการหลบหนีหรือไม่
หากหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงจะออกหมายจับเพิ่มทันที ไม่ได้ยิงผิดตัว นะครับ
กลุ่มคนร้ายผมเชื่อมั่นว่าถูกต้องไม่ผิดไม่มั่วครับ
แต่ว่าเราก็ละเอียดรอบครอบฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ
หลายท่านที่อยากจะจับให้ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่า
จับได้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ยมันไม่ผมไม่เอาอะครับ
แล้วก็คนอย่างตำรวจธนบุรีเนี่ยนะครับ เงินจะสักกี่ล้านก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้องห่วงที่ว่าเขาจะเป็นคนผู้มีอิทธิพลร่ำรวยไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกฎหมายแล้วครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงเงินก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
ซื้อความยุติธรรมไม่ได้หรอกครับ ส่วนบรรยากาศงานฌาปนกิจศพของฟอสในวันนี้
เป็นไปด้วยความเศร้าโศกนางจอมศรีชมพูพื้นแม่ของฟอส
ยังคงเรียกร้องให้ตำรวจตามจับตัวเสียอ้วนและผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีให้ได้
พร้อมยอมรับว่าครอบครัวกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะคนร้ายอาจจะเข้ามาหลบซ่อนตัวในพื้นที่
แต่ยังเชื่อในการทำงานของตำรวจว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้โดยเร็ว
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน